เป็นอุบัติเหตุเหมือนกันแต่ครั้งนี้ชนแล้วหนีด้วยนะคะ
แล้วเหตุการณ์นี้จะเป็นยังไงมีใครได้รับบาดเจ็บไหมไปดูค่ะ
ชนแล้วหนีค่ะคุณ มี คนเจ็บด้วยค่ะ เออประกันไม่น่าจะเคลมหมาได้ค่ะคุณ งานนี้ อ้าวทำ ไง โทรตามประกันเลย
มีคนได้รับบาดเจ็บนะคะดูดีนะคะถึงแม้เหตุการณ์นี้จะไม่ใช่อุบัติเหตุทางรถยนต์
แต่เป็นอุบัติเหตุทางหมาชน ล้มทั้งยืนนะคุณ เนี่ยดูดิ
โอ้โหน่าเห็นใจ เห็นใจจริงคือล้มทั้งยืนจริง แต่ก็ยังยิ้มได้
ก็ทั้งเจ็บทั้งขำเอาจริงนะคือต้องระวังจะใช้คำว่าเหตุการณ์นี้ใครต้องระวังคุณว่า
คนหรือหมา คนเนี่ยระวังดิฉันว่าควรระวังอยู่แล้วตรงเนี้ย แต่หมาเนี่ยไม่ระวังคน เอาคนก็ต้องระวัง แต่
มันบางทีมันก็ห้ามไม่ได้ ก็ไม่รู้ เหมือนกันมันจะออกซ้ายออกขวามันก็ห้ามไม่ได้
ตอนแรกน้องก็นอนอยู่เฉยแต่อยู่ดีน้องก็พุ่งพลวดไปนะคะ
เอาเป็นว่ายืนห่างน้องหมาหน่อยก็แล้วกันเนอะเพื่อความปลอดภัยนะคะ
ยิ่งเจอหมาตัวใหญ่น่ากลัว
จริงเพราะหมามันแรงเยอะคุณแล้วมันมาสองตัวมันเหมือนมันพุ่งใส่กันอะ
คนยืนอยู่ไม่รู้อีโน่อีเหน่โดนไปเลย